วัย แปดสิบสอง ปีก็เสียชีวิตปริศนาชาหน้าบ้าน
และกลายเป็นพาดหัวนี่แหละครับสยองตาดับคาบ้าน
หมาแทะเนื้อกินคุณเนื้อที่แขนและเนื้อที่หน้าหายไปเลยนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงในตำบลไม้ตราอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับพบศพของนายผ่อนร่วมวง
อายุแปดสิบสองปีนะครับเสียชีวิตอยู่ตรงชานหน้าบ้านแถวบันไดทางขึ้นนะฮะ
ใบหน้าเนี่ยคุณนะมีร่องรอยถูกสัดกัดแทะเหลือแต่กระโหลก
ตาถลนออกนอกเบ้าขออภัยคุณผู้ชมแบบนี้เลย
เพราะสภาพศพเนี่ยค่อนข้างสยดสยองนะครับแขนซ้ายเนี่ยก็ถูกสัตว์กัดแทะ
เหลือแต่กระดูกเหมือนกันตรวจสอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้
แต่ว่าสิ่งที่เป็นหลักฐานอย่างดีก็คือรอยเท้าสุนัขที่พื้นบ้านเต็มไปหมดเลย
ส่วนไม้เท้าของผู้ตายตกอยู่ที่เชิงบันไดนะครับ
โดยพบว่าบ้านหลังเกิดเหตุเลี้ยงสุนัขไว้สิบสองตัวคุณ
เรื่องต้นตำรวจยังไม่สรุปว่าเป็นสัตว์ประเภทไหนที่กัดแทะ
แต่ก็คาดว่าเป็นสุนัขเหล่านี้ มีการส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
พบกับหลานชายที่เป็นคนพบศพของคุณตาเป็นคนแรก
เปิดเผยนะฮะว่าปกติเนี่ยคุณตาก็จะไปมาหาสู่กับที่บ้านเนี่ย
เป็นประจำบ้านของหลานชายเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยเป็นคนขับเรือลากจูงไม่มีลูกครับ
คุณตาก็จะอยู่ตัวคนเดียวนะฮะ ช่วงสายวานนี้นะครับ
หลานอีกคนพาคุณตาผ่อนไปส่งที่บ้านซึ่งปกติก็จะจอดรถให้ลงบนถนน
คุณตาก็จะใช้วิธีในการถัดตัวถ่ายตัวไปเพื่อจะขึ้นไปบนบ้าน
ทำแบบนี้เป็นประจำทุกครั้งส่วนเรื่องที่คิดว่าคุณตานั้นจะถูกสุนัขที่เลี้ยงไว้กัด
หรือว่าทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยทางญาติบอกว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคุณนะ
เพราะแขนยังมีแรงแขนคุณตายังมีแรงถ้าถูกสุนัขกัด
คุณตาต้องใช้ไม้เท้าไล่ตีไล่หวดอย่างแน่นอนนะครับ
แต่คิดว่าคุณตาน่าจะเป็นลมพอเป็นลมเสร็จก็หมดสติ
แล้วเสียชีวิตอยู่บนชานบ้านนี่แหละฮะจนกระทั่งสุนัขที่เลี้ยงไว้สิบสองตัว
ซึ่งเป็นสุนัขตัวใหญ่หกตัวมันอาจจะหิว อืม
จึงมากัดแทะกินหลังจากคุณตาเสียชีวิตแล้วอ่า
เหล่านี้ไม่ได้ทำให้คุณตาตายแต่ว่าสัตว์เหล่านี้อาจจะมาแทะกินหลังคุณตาตายแล้ว
เออแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลชนสูตรทางนิติเวศก่อนนะอืม
ส่วนเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเล่าให้ฟังบอกเมื่อวานนี้เวลาสักสิบโมงเช้า
เห็นหลานของคุณตาขี่รถจักรยานยนต์พาคุณตาซ้อนมาแล้วมาส่งที่บ้านหลังนี้
จากนั้นคุณตาก็ลงรถแล้วก็ใช้วิธีไถตัวไปขึ้นบ้านไปแบบนี้
ยังเห็นสุนัขเนี่ยจริงสุนัขมันรักคุณตาเพราะคุณตาเขาเลี้ยงไว้
สุนัขมันก็วิ่งมาหาด้วยความดีใจนะครับแต่หลังจากนั้นไม่เห็นคุณตาอีกเลย
มาทราบข่าวอีกทีก็เห็นว่าโอ้โหคุณตากลายเป็นศพถูกแทะถูกอะไรเนี่ยนะฮะ
ส่วนสุนัขของบ้านคุณตาเลี้ยงไว้ทั้งหมดสิบสองตัวปกติมันจะแค่เห่า
แต่ไม่เคยกัดหรือว่าทำร้ายใครรอนะคุณนะรอการชนะสูตรนะฮะ
ในส่วนของพิธีศพญาติก็คาดว่าอาจจะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดบางไสนะครับ ค่ะ